มาดูเหตุที่นักเรียนวัย สิบสี่ ปีเป็นนักเรียนชายถูกไฟคลอก
แล้วก็หลายคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเหตุที่เด็กเล่นกันแผลงแกล้งกันเกินไป
ทำไมเล่นกันแรงแบบนี้เด็กสมัยนี้เขาเล่นกันอย่างนี้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชายนาฏ
มีเด็กนักเรียนวัย สิบสี่ ปีถูกเพื่อนแล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ด้วยนะครับ
จับขังในห้องในตู้เป็นตู้ดีกว่าในช่องช่องเก็บหนังสืออาคารโรงนอนของโรงเรียน
และปรากฏว่าเพื่อนก็แกล้งเอายาฆ่าแมลงฉีดพ่นใส่เข้าไป

คือคนที่ก่อเหตุก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุขึ้น
ไฟมันจะเป็นวัตถุไวไฟแล้วก็เกิดไฟคลอกแบบที่เป็นข่าวนะคะ
ติดไฟแล้วเหมือนเพื่อนถูกขังอยู่ในห้องเก็บของช่องเก็บของนั้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก ชัยนาท
เพื่อสอบถามเรื่องราวไล่เรียงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ปกติแล้วเราเห็นข่าวในการที่จะไปพูดคุยกับพอโรงเรียนบ้าง
ไปพูดคุยกับผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่ถูกไฟคลอกบ้าง
ไปถามทางมูลที่ปวีนาหงษกุลว่ามีความคืบหน้าในการช่วยเหลืออย่างไร
ไปถามตำรวจเรื่องของคดีบ้าง
หลายคนอยากจะรู้ว่าเด็กอีกสามคน
ที่บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการว่าการแกล้งเพื่อนครั้งนี้
จะทำให้เพื่อนบาดเจ็บ

ดังนั้นทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับเด็กสามคน
ถึงช่วงวินาทีของการเกิดเหตุครับ
เหตุการณ์วันนั้นคือมีเพื่อนเขาสองคนครับ
นั่งเล่นกันอยู่หน้าตู้แล้วทีนี้เอิร์ธก็เดินเข้ามาครับ
แล้วเดินเข้ามามาคุยกับคนที่อยู่ตู้เดียวกันกับเขา
ตกลงกันเรื่องซักผ้าครับว่า
เดี๋ยวเอิร์ธซัก เดี๋ยวต้นตาก

เขาบอกว่าตกลงกันเรื่องซักผ้าพี่
วันนี้เอิร์ธจะซักต้นจะตาก

เขาก็เปิดเข้าไปในตู้แล้วเขาก็หยิบหาไปซักผ้า

พี่ใครแกล้งเอิร์ธนะเดี๋ยวจะแทงเขาพูดอย่างนี้ครับ
แล้วเขาก็ลงไปนั่งในตู้ นั่งร้องเพลง แล้ว
ปั๊บแล้วเพื่อนผมก็ปิดตู้
ปิดตู้ครับเราก็ถามว่าเอิร์ธจะออกไหม
แล้วบอกว่าไม่ออกพี่พี่ไปซักผ้าเลย
หาคนรับข้าวมาให้ผมกินด้วย
ไม่ออกจริงๆใช่ไหม ไม่ออกพี่
ผมก็เลยตะโกนไปว่าเฮ้ยไปเจอท็อปมาดิ

แล้วผมถามว่าเอิร์ธจะออกไหม
ผมก็หยิบมาฉีดฉีดฉีด

ทีนี้ผมก็กำลังจะไปเปิดตู้
ผมก็ถอยถอยบอกบีมถอย
จะไปเปิดผมก็เดินเข้าไปปุ๊บ

หลังจากนั้นก็เป็นเหตุ

แล้วตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุเรารู้สึกยังไงครับ
รู้สึก ทำอะไรไม่ถูกครับ

อยู่โรงเรียนประจำอยู่ด้วยกัน
เป็นเพื่อนกัน แกล้งกัน แกล้งกัน

ที่ได้รับบาดเจ็บนะบอกเออไปนั่ง
เล่นกีต้าอยู่ในตู้อยู่ในช่องเก็บของ

ก็เลยแกล้งเอาไอ้นี่มาฉีดเพื่อที่จะให้ออกมา
แกล้งกันขังกันไว้อะไรอย่างนี้นะฮะ

ทางเด็กก็พยายามช่วยเอาตัวเอิร์ทออกมา
แล้วก็วิ่งไปบอกคุณครูให้วิ่งมาช่วยน้องเอิร์ทด้วย
เอายาสีฟันทาเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ที่เด็กบอกนะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ กันยายนใช่ไหมฮะ
หลังจากเกิดเหตุทั้งสามคนรู้สึกผิดมาก
คือเด็กรู้สึกผิดถึงขนาดแบบว่าเจ็บใจตัวเอง
ที่ทำกับเพื่อนแล้วเอาหัวไปโขกกำแพงโขกผนังเลยนะ

แล้วก็เด็กได้ไปขอขมากับแม่ของเด็กชายวัยสิบสี่คือน้องเอิร์ทแล้ว
แต่ก็ยังคงรู้สึกผิดที่แกล้งกันแรงเกินไป
ผิดจนมากระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับ

ยังไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลหลายครั้ง
ก่อนที่แม่ของเอิร์ทจะไปฟ้องร้องต่อมูลที่ปวีนา

ยังรักเพื่อนอยู่เสมอยังรักเอิร์ทอยู่เสมอ
คือคุณครูเขาเล่าให้ฟังว่าเด็กเขามาหากัน

เขาก็มีการขอโทษกันจริงจังนะ

เขาก็มาหยอกเอิญกันเออขอโทษนะขอโทษนะ
เอิร์ทก็บอกอืมอะไรแบบนี้นะฮะ
ครูก็บอกเด็กเขาก็เป็นเพื่อนกันให้อภัยกันนะครับ
เด็กทั้งสามคนยังบอกอีกว่าโดยส่วนตัว

เพราะว่าไม่คิดว่าจะบานปลายขนาดนี้
จากตัวเองและเพื่อนแล้วก็เอิร์ทนั้นสนิทกันมาก

อยากฝากขอโทษรุ่นพี่ที่จบไป
แล้วก็เพื่อนนักเรียนคนอื่น
ครูบาอาจารย์ทุกคนที่เกี่ยวข้อง
พวกเขาอาจจะทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง

อยากบอกข่าวทุกสำนักทุกสื่อเลยที่นำเสนอข่าว
บอกว่าพวกผมเองไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาจริง
โดยเฉพาะเจตนาค่าอะไรไม่มี

ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้เราได้โทรคุยกับแม่ของน้อง

แม่บอกว่าตอนนี้อาการของน้องถือว่าก็ดีขึ้นแล้ว
แต่ก็ยังต้องมีการทำกายภาพบำบัดอยู่นะคะ
จะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่วันไหน
แม่บอกว่าขอรอให้คุณหมอบอกก่อน
เพราะว่าตอนนี้ก็ห่วงเรื่องของการดูแลน้อง
อันนี้ที่คุณแม่บอกแล้วก็ยืนยันเรื่องของการย้ายโรงเรียน
คุณแม่บอกว่ายังยืนยันว่าจะย้ายโรงเรียนเหมือนเดิม
โดยมีการประสานความช่วยเหลือไปยังมูลนิธิปวีนา
แล้วก็ให้ทำเรื่องประสานไปยังกระทรวงศึกษาธิการด้วย
คุณแม่บอกว่าเพื่อความสบายใจด้วยเพราะว่านี่แหละ
แล้วคุณแม่บอกจากปากนะว่าเด็กเขาคือเพื่อนกันแหละ

เขาคือเพื่อนกันแต่ว่าที่อยากย้ายโรงเรียน
เพราะว่ารู้สึกไม่ดีตรงที่มาตรการ
ในการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน
และอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับโรงเรียนอื่นด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของจิตใจเด็กแม่เข้าใจเพราะเขาเป็นเพื่อนกัน
เรื่องของครูเรื่องของผู้มนวยการแม่ก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้มีการดูถูกหรือว่าช่วงแรกมันพูดใส่อารมณ์กันนะครับ

แต่ก็ยังจะอยากย้ายลูกไปที่โรงเรียนอื่นอยู่ดีนะครับ